คุณผู้ชมครับเริ่มที่ประเด็นข่าวที่สำคัญครับ
เมื่อวานนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมาบรี
เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์
ในการทรงประกอบเกษรดอกปาริชาติ
และทรงแทงหยวกประดับพระจิตกาธาน
ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์
ไปยังโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมหาพระราชวัง
ประกอบเกษรชั้นในของดอกปาริชาติ
ซึ่งทำจากพลอยนพรัชเก้าดวงจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ตรงกลางนั้นประดับด้วยเพชรแท้สองสตางค์
ล้อมรอบด้วยอัญมณีแปดสี
ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการทำดอกปาริชาติประดิษฐ์
ที่เป็นดอกไม้ไหวดอกไม้เฟืองและดอกไม้เอวจำนวนเจ็ดสิบดอก
เป็นส่วนประกอบหนึ่งของพระจิตกาธาน
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
จากนั้นทรงแทงหยวกในลายซุ้มบันแถลง
ซึ่งประดับบนชั้นเรือนยอดที่เก้าที่มีความประนีตวิจิตรบรรจง
ลายแทงหยวกแบบโบราณเฉพาะพระมหากษัตริย์
โดยก่อนหมายกำหนดการพระราชพิธีในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ช่างแทงสามแขนงประกอบด้วยช่างแกะสลักของอ่อน
ช่างร้อยกรองดอกไม้สดและช่างแทงหยวกกว่า สี่ร้อย คน
รวมตัวกันเพื่อระดมฝีมือรังสรรค์เครื่องสดประดับพระจิตกาธาน
ให้ออกมาอย่างวิจิตรและสมพระเกียรติที่สุด
ซึ่งเปรียบเสมือนพระวิมารบนสวงสวรรค์
สำหรับขั้นตอนที่ทำยากที่สุดคือการทำดอกปาริชาติสด
เพื่อประดับลายแทงหยวกลายกลีบบัวจงกลซ้อนกาบลายห้าชั้น
ประดับเครื่องสดลายดอกจอกดอกประจำยาม
ซึ่งดอกปาริชาติที่ประดิษฐ์ขึ้นนี้สื่อถึงดอกไม้บนสวรรค์ชั้นดาวดึง
ส่วนจำนวน สิบหก ดอก หมายถึงชั้นสวรรค์ สิบหก ชั้น ตามคติความเชื่อไตรภูมิ
ทั้งนี้เมื่อจัดทำเครื่องสดทั้งหมดแล้วเสร็จจะนำไปประดับพระเมรุมาตรในวันนี้ครับ